เศร้านะ ข่าวที่คุณวรพรโปรยเมื่อกี้
แม่อายุแปดสิบเจ็ดร้องทุกข์กับสื่อมวลชนบอกมาดูฉันหน่อยนะครับ
คือลูกสี่คนเนี่ยแม่แม่บอกนะผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะ
ลูกสี่คนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจไล่แม่ออกจากบ้านจากจังหวัดพังงา
แม่ต้องหนีไปอยู่กับลูกสาวคนโตที่นครศรีธรรมราชเพราะว่าแม่จะโดนฮุบสมบัติครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับนี่คือคลิปที่คุณแม่อายุแปดสิบเจ็ดแล้วถูกลูกชายสามคนและลูกสาวหนึ่งคนอารวาสไหมแบบนี้ นะฮะ
ท่านเรียกว่ายังไง ข่าวบอกอารวาสด่าทอขู่จะทำร้ายร่างกายจิตใจของคุณแม่ครับ
เพื่อแย่งสิทธิการครอบครองที่ทำกินฮะบ้านสวนยางแม่บอกแม่สร้างมา
แล้วลูกชายก็ไล่แม่ออกจากบ้านที่จังหวัดพังงาเหตุเกิดสิบเก้ากรกฎาคมปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
จนแม่เนี่ยหนีมาอยู่กับลูกสาวคนโตที่ตะบนนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลูกสี่คนประกาศนะฮะจะกลับมาหาแม่อีกครั้งแล้วก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ
ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกสี่คนตามมาหาถึงนครศรีธรรมราชมาบีบมาบังคับให้แม่อายุ แปดสิบเจ็ด นะฮะ
แม่ คือแม่หนีล็อกประตูแล้วเนี่ยนะฮะไม่ยอมให้เข้ามาคุณผู้ชมดูบรรยากาศครับ
คุณผู้ชมครับคลิปเหล่านี้ถูกนำมาเป็นหลักฐานเพื่อนะครับร้องทุกข์กับนักข่าวขอความช่วยเหลือนางกิ่มคุณแม่ท่านนี้แหละอายุแปดสิบเจ็ดนี่แหละ
คือท่านยังมีสติครบถ้วนท่านเล่าบอกว่าแม่มีลูกหกคนนะชายสามหญิงสาม
แต่มีลูกชายสามคนและหญิงหนึ่งคนที่แม่ผมผมละเอาไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ที่คุณแม่พูด หวังจะแย่งสิทธิครอบครองที่ดินทำกินเกือบแปดสิบไร่จะเอาไปอะ
ทั้งที่ทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สินให้ลูกทุกคนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ส่วนลูกสาวอีกสองคนแยกครัวไปแล้วไงไปอยู่ต่างจังหวัด
คุณแม่เล่าต่อบอกว่าลูกสี่คนนี้ไม่มีใครสนใจเลี้ยงดูแม่เลย
มีแต่ลูกสาวคนโตที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ลูกสาวที่เรียนจบ
ด็อกเตอร์รับราชการอยู่กรุงเทพมหานครนี่แหละเป็นคอยส่งเสียแม่ นะครับเป็นคนคอยส่งเสียแม่
แม่ประกาศเลยเดี๋ยวจะมอบบ้านกับที่ดินของตัวเองที่กันไว้สิบสี่ไร่
ให้กับลูกสาวคนโตโอ้โหเท่านั้นแหละครับเท่านั้นแหละครับ
ลูกอีกสี่คนที่ว่าไม่พอใจครับคุณผู้ชมครับ
ของกูมาจากการนี่คำพูดของเขานะ โอ้มะเล่าใหญ่เลยนะฮะส่วนคนนี้คือนางสาวฟาติมานะครับ

สาวที่คอยดูแลคุณแม่เล่าบอกว่า
พี่น้องเนี่ยตามมากดดันแม่ทุกวิถีทางครูทำร้ายแม่ด้วย
ถึงขั้นบีบคอแม่นะครับแล้วก็มาตัดกล้องวงจรปิดอีก
จนแม่เนี่ยนะครับกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างหนักกลัว

ก่อนหน้านี้เคยร้องขอต่ออายการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เพื่อให้เรียกนะครับลูกทั้งสี่คนมาไก่เกลี่ยแต่ไม่มาฮะ
แม่ก็ต้องการจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้และเป็นอุทาหรณ์
ขณะนี้แม่ตัดสินใจยื่นฟ้องแพ่งต่อสารตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ให้ขับไล่ลูกทั้งสี่คนออกจากที่ดินของแม่ครับ
แม่ยืนยันว่าไม่ยอมเสร็จแล้วเจรจากันไม่ไม่จบไม่ลงตัวเขาก็เดินไปที่ร้านน้ำชานะคะแล้วก็ไป ประกาศอะไรที่ร้านน้ำชาอ้างว่าสมบัติเป็นของเขาอะไร
เขาก็ประกาศที่ร้านน้ำชาบอกว่าเขาจะมาอีกเขาไม่ยอม
ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ยค่ะที่ทำให้แม่ยิ่งหวาดกลัวขึ้นไปอีก
คือหวาดกลัวหนึ่งตอนที่ถูกบีบคอที่ที่ที่ตอนที่ไล่ออกมาจากบ้านแล้ว มาตามมาระรานถึงที่นี่แล้วมาข่มขู่ในส่วนของพี่อะคือเขาข่มขู่ที่จะเอาชีวิตจะตบให้ตาแตกจะตบให้แบบอะไรเงี้ยคือเขาข่มขู่มาตลอด นี่ไม่ใช่บทละคร
ครับคุณผู้ชมครับแต่เป็นชีวิตจริงฮะ สำหรับการยื่นฟ้อง
แล้วปัจจุบันทั้งสี่คนนะครับอยู่ที่เพชรบุรีคนหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานครคนหนึ่ง
นนทบุรีคนหนึ่งแล้วก็พี่ชายคนโตอยู่ที่พังงาในที่ดินที่เกิดเหตุครับ